สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
แม่วันนี้นะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ
เพลินนิดเสียงเจ๊เจ้าแบบนี้มาแล้วครับ

สีสันเด็ดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมเคยเห็นหางไก่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยไหมครับ
ถ้าไม่เคยเชิญชมได้เลยครับ
นี่คือไก่น้ำว่าเจ้าเพชรชรวันไก่เหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์
ที่หางยาวที่สุดในประเทศไทย

ที่ซุ้มไก่ขาวีจังหวัดพิจิตรนำมาถวายพระอาจารย์แดงวัดป้อมรามันอยุธยา
หางยาวจริงครับคุณผู้ชม

Okay.

คุณผู้ชมครับเช้าสดใสแบบนี้
จะพาไปชมความน่ารักของลูกเม่นแคละ

ที่แม่เม่นคิดว่าปลอดภัยที่สุด
น่ารักผูกพันสองแม่ลูกจริงๆ
ฉันตัวใหญ่ตัวโตขอกินก่อนนะ

เจ้านายแค่ยื่นมาผมก็งับให้
เฮ้ยทำไมไม่แบ่งให้เพื่อนกินบ้างล่ะพี่

ใช่ใช่ครับฉันกินช้าขอกินด้วยหน่อยครับ
ไม่ไม่ไม่ไม่ถ้าไม่กินผมก็งอนแล้ว
แหมกินจนอ้วนยังมีงอนอยู่นะครับเจ้ากบ
เกิดเป็นแมวอย่างเราก็ต้องสนเป็นธรรมดา
ยิ่งวันไหนเจ้านายอยู่บ้านฉันก็มีความสุข

อยู่กับเจ้าตายแบบนี้
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรอยู่ข้างในมีอะไรหรือเปล่า

พ่อครับผมขอโทษ
เจ็บไหมครับพี่น้องแมวทำเหตุ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ อยู่กับน้องแมวต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ สีสันข่าวเช้า
สีสันน่ารักแบบนี้แหละครับหมดเวลาแล้วครับทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อน